ควรจะเดินขึ้นบันไดนาค แล้วก็

ใกล้ท่าน พลังแห่งแสง

นาวัดสวด บูชาคุณพระ

นะครับ อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัม
พุทโธวิชาจ
รณสัมปันโน
สาธุข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาน้อมสักการะวันทาพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณองค์พระธาตุดอยสุเทพแห่งนี้ขอบูชาคุณของพระครูบาเจ้าศรีวิชัยขอมงคลแห่งการบูชาสักการะและ บุญได้เกิดจากการอธิษฐานอนุโมทนา จงเป็นบุญสำเร็จแก่ข้าพเจ้าน้อมนำมาซึ่งความสุขความเจริญในลาภยศเกียรติสรรเสริญสุข ขอให้ร่างกาย
มีความสว่างสวัยมีฉับพันธรังสี
ให้เป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้
และให้สำเร็จดังมโนรสอธิษฐาน
ให้สำเร็จโดยฉับพลันตั้งแต่บัตรนี้ด้วยเถิน
การได้มาบูชาสักการะ พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์
เป็นมหามงคลวิถีสำเร็จแก่ทุกท่าน
ใครรู้สึกดวงตกหมองค้ำไม่สบายกายไม่สบายใจหาโอกาสมากราบไหว้สักการะนะครับ
ที่พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่รับรองจะเป็นมหามงคลให้คุณได้มามูอีกครั้งหนึ่ง
ขอให้ทุกคนจงสำเร็จสมปรารถนานั้นเถิน
คุณจะเชื่อก็ได้หรือจะไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ

ไปแล้วครับสวัสดีฮะ